มีการตั้งข้อสังเกตนะคะ สำหรับคดีนี้บอกว่า ครับ
หนึ่งในผู้ที่อยู่ในกลุ่ม สิบแปด คนที่ไม่ได้ไปกองปราบด้วย

หรือว่านามสกุลนี้ไปเหมือนกับผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรเพชรชบุรี
คนที่แล้วที่เพิ่งถูกย้ายออกไปหรือเปล่า

แต่ว่าป้าของคุณปอนผู้ที่เสียชีวิตบอกว่า
ทราบมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าคนคนนี้จะไม่ได้เข้าไปกองปราบด้วย
เพราะว่าอยู่ในรถไม่ได้ลงไปในขณะที่ก่อเหตุด้วย

รุณีดีสุวรรณป้าของน้องปอน
เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สี่มหาวิทยาลัยศิลปากร
ที่ถูกแทงด้วยไขควงจนเสียชีวิต
บอกว่าขณะนี้ตนเองและนางอารีรัฐชมโล
ซึ่งเป็นแม่ของคุณปอนรู้สึกสบายใจขึ้นนะคะ
คดีโอนย้ายไปให้กองปราบรามทำ
และขณะนี้ตำรวจสภชะอำได้ส่งมอบ
ผู้ต้องหาทั้งหมด สิบหก คนไปยังกองปราบเรียบร้อยแล้ว
พร้อมที่มีกระแสข่าวบอกว่าผู้ต้องหาอีกสองคน

เนื่องจากหนึ่งในจำนวนนั้นมีนามสกุลเดียวกับ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรชบุรี
คนใหม่ที่เพิ่งย้ายออกไปอยู่ที่สมุทรสาคร
ไม่กี่วันที่ผ่านมาหรือไม่

เพราะว่าเรื่องนี้ทราบมาตั้งแต่ต้น
จากผู้กำกับการสพชะอำว่า
มีผู้ต้องหาหญิงสองคนนั่งอยู่ในรถ
ในวันที่เกิดเหตุไม่ได้ลงไปจากรถ
เพื่อไปร่วมก่อเหตุด้วย
แต่ว่าขณะนี้คุณป้าเขาเป็นห่วงเพื่อนของน้องปอน
เพราะว่ามีข่าวว่าถูกคมขู่
ทราบข่าวว่ามีรถขับวนเวียนอยู่แถวหอพัก
แต่ยังไม่ปักใจเชื่อว่าเป็นการข่มขู่จริง
หรือไม่หรือหวัดระแวงกันไปนะคะ
แต่ก็น่าเห็นใจเพราะว่านักศึกษาเหล่านี้
อยู่กันตามลำพังและแถวมหาวิทยาลัยศิลปากร

แต่ทุกคนได้รับความคุ้มครองจากตำรวจ